ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาเจาะประเด็นเรื่องของแก๊งค้ายาออนไลน์นะคะ
ปราบยังไงก็ยังไม่หมด ล่าสุดก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่โพสต์ข้อความ
เชิญชวนค่ะว่าให้มาเป็นสมาชิกรับยาบ้าไปขายนะคะ
พร้อมกันนี้ก็ยังมีการลงคลิปถูกรุมทำร้ายแบบปางตาย
เพื่อเป็นการขู่ให้เครือข่ายที่คิดเบี้ยวเงินนั้นรู้สึกเกรงกลัวด้วยนะคะ

นี่คือคลิปความรุนแรงที่กลุ่มชายฉกรรจ์แก๊งค้ายามันทุกเม็ด
กำลังล้อมวงรุมทำร้ายชายคนหนึ่งอย่างป่าเถื่อน
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วนำมาแชร์ในโลกโซเชียลเมื่อหลายเดือนก่อน

นี่คือตัวอย่างสำหรับผู้ที่คิดบิดของ หรือนำยาบ้าไปขายแล้วไม่ยอมโอนเงินให้
ซึ่งการโพสต์คลิปดังกล่าวก็เพื่อต้องการให้เครือข่ายค้ายาบ้าเกิดความเกรงกลัว
เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจค้นจับกลุ่มทันที
พร้อมตามยึดของกลางเป็นยาบ้าจำนวนมาก
ส่วนคนสั่งการขณะนี้หลบหนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
พร้อมเปิดเผยพฤติกรรมกลุ่มค้ายาแก๊งดังกล่าวว่า
จะเน้นการดำเนินการในสื่อออนไลน์เป็นหลัก
เครือข่ายนำยาบ้าไปขายแล้วไม่ยอมโอนเงิน
ก็จะมาทำร้ายร่างกายอย่างป่าเถื่อน
โดยขั้นตอนจะเริ่มจากการเปิด เฟซบุ๊ก เครือข่ายในจังหวัดต่างๆ
เช่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ ชลบุรี สุพรรณบุรี แพร่ และร้อยเอ็ด
โดยตามรายงานของตำรวจเปิดเผยว่าทั่วประเทศ
มีสมาชิกประมาณมากกว่า หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียว
จากนั้นจะโพสต์ข้อความเชิญชวนเปิดรับสมัครสมาชิก
ให้รับยาเสพติดไปจำหน่ายให้โดยไม่ต้องลงทุน
เพียงแค่มีบัตรประจำตัวประชาชนส่งข้อความมาพูดคุย
ก็สามารถรับยาเสพติดไปจำหน่ายได้
แล้วค่อยโอนเงินเข้าบัญชีภายหลังที่ได้จำหน่ายยาเสพติดไปแล้ว
และยังมีการจูงใจเครือข่ายยาบ้าหน้าใหม่
หากใครนำลูกค้ามาได้จะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้จำนวนหนึ่งอีกด้วย
เมื่อเรื่องนี้หายไปพักใหญ่แต่จนแล้วจนรอดคล้ายกับผีที่ไม่ยอมตาย
แก๊งค้ายามันทุกเม็ดก็ออกมาอารวาสอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งรูปแบบก็มาเหมือนเดิม โดยจะเน้นไปที่สื่อออนไลน์เป็นหลัก
ล่าสุดนั้นมีการเปิดเฟซบุ๊กประกาศรับสมัครเอเย่นขายยาบ้ารายได้ดี
โดยให้ผู้สมัครถ่ายคลิปพร้อมบอกชื่อพิกัดที่อยู่และโชว์บัตรประจำตัวประชาชน
และที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าคนที่สมัครส่วนใหญ่ล้วนเป็นเยาวชนอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี
พร้อมกับฉายภาพซ้ำทำการโพสต์คลิปเก่าเป็นภาพชายคนหนึ่งอายุน่าจะยังไม่ถึงยี่สิบปีนอนอยู่กับพื้น
มีเลือดอาบเต็มใบหน้าพร้อมพนมมือไหว้ตาค้างโดยมีข้อความเขียนไว้ว่า
เวลาทำร้ายร่างกายอย่ามาขอร้อง แล้วเวลาทำทำไมไม่คิด
ซึ่งเข้าใจว่าเพื่อให้เครือข่ายนั้นเกิดความเกรงกลัวหากคิดเบี้ยวเงินจ่ายค่ายา
แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
พร้อมเร่งสืบสวนตรวจสอบว่าผู้โพสต์ล่าสุดรายนี้เป็นใคร
เพื่อทำการขยายผลและปราบปรามเครือข่ายค้ายามันทุกเม็ดให้สิ้นซากต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน